ไอ้หนุ่มสิบหกอายุสิบหกเองนะผู้ชาย ชวนเพื่อนไปเฮ้ยไปกับเราหน่อย
ไปถึงปั๊บไปเอาปืนยิงผู้หญิงอายุสิบเจ็ดคือหึงเขาน่ะ
แต่ตอนยิงเนี่ยเขาอยู่กับเพื่อนชายของเขาครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจสพเมืองพัทธลุง
รับแจ้งจากโรงพยาบาลพัทธลุงบอกมีคนถูกยิงนะมาจากอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
มารักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตเลยนะคุณผู้ชมนะ
ตำรวจจึงมาตรวจสอบทราบชื่อคือนางสาวทันพิมลอายุสิบเจ็ดปี
เป็นชาวตะบนวังอ่างอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
สภาพศพเธอถูกยิงด้วยปืนลูกซองนะครับเข้าที่หน้าท้องสิบจุดด้วยกัน
เจ้าหน้าที่จึงบันทึกไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ผ่านะครับ
ส่งศพไปผ่าพิสูจน์นะครับบาดแผลหาหัวกระสุนปืน
คือปืนลูกซองมันยิงแล้วมันแตกไปหลายเม็ดคุณผู้ชมนะครับ
ที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครศรีธรรมราช
สอบสวนญาติของนางสาวทันพิมลเล่าบอกว่า
ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะครับตอนที่นางสาวทันพิมลเนี่ยครับ
เดินอยู่บนถนนหน้าบ้านอยู่กับเพื่อนชายรุ่นเดียวกัน
จู่นายแดงเป็นนามสมมุตินะคุณผู้ชมนะอายุสิบหกที่ผมว่า
เป็นอดีตแฟนของนางสาวทันพิมล
เลิกรากันไปหลายเดือนแล้วญาติบอก
ขี่มอเตอร์ไซค์สีดำไม่ทราบยี่ห้อไม่ทราบทะเบียน
มีเพื่อนนั่งซ้อนท้ายมาด้วย
ตอนแรกนะครับทั้งคู่มาขี่วนเวียนวนเวียนอยู่ในหมู่บ้าน
แล้วก็ขี่รถย้อนกลับมาพอสบโอกาสเห็นนางสาวทันพิมล
เดินมากับเพื่อนผู้ชายอยู่หน้าบ้าน
คนนั่งซ้อนท้ายชักปืนขึ้นมายิงใส่เลยครับหนึ่งนัด
นางสาวทันพิมลล้มลงแล้วไอ้คนยิง
ไอ้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็นะครับขับรถหนีไป
ฝั่งญาติญาติพอได้ยินเสียงปืนนะครับ
ก็รีบออกมาดูแล้วนำตัวนางสาวทันพิมล
ส่งโรงพยาบาลป่าพยอมพัทธลุงก่อน
แต่อาการสาหัสสาหัสต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลใหญ่
ก็คือโรงพยาบาลพัทธลุงแต่เธอเสียชีวิตระหว่างทาง
แม่ญาติญาติร้องไห้ครับร้องไห้
แล้วเปิดใจทั้งน้ำตาครับ
ผู้สื่อข่าวไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ไปเจอคราบเลือดนะครับอยู่บนถนน
ชาวบ้านก็ให้ข้อมูลก็สอดคล้องกับทางญาติผู้ตายนะครับ

แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
มีปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันสมควร
ส่วนผู้ต้องหาอีกคนนะครับเป็นเพื่อนที่ซ้อนท้ายมา
ตำรวจรวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับ
จะติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปครับ
ประเด็นนี้ก็คือเด็กอายุสิบหกมีปืนมาได้ยังไง